ว่าคนไทยทั้งประเทศแล้วค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวระยองชาวตราดชาวกรุงเทพ
น่าจะนอนกันแบบไม่ค่อยผาสุขเท่าไหร่
มันมีความอัดอั้นตันใจความเป็นห่วง
ความกังวลเหลือเกินกับเรื่องของโควิด

โดยเฉพาะชาวเน็ตนี่โอ้โหถล่มกันหนักมากเลยนะคะ
คือนอกจากกังวลต่อว่า

พุ่งเป้าไปที่ตัวผู้นำ

ถามหาว่าใครจะต้องรับผิดชอบ
เพราะที่เราทำมาเหมือนกับศูนย์เปล่า

ชาวเน็ตบอกว่าแค่คำขอโทษมันไม่พอ
ตั้งกาดจนไหลเมื่อยแล้ว
แต่มีคนปล่อยกาดแบบนี้

แต่เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิทย์เหมือนกันนะคะ
ว่าทหารอียิปต์เข้าไทยได้ยังไง

ถ้าท่านไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่งไลน์มา

เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่แหละนะคะ
โดยเฉพาะชาวระยอง
ชาวตราดที่นักเรียนบางคนก็จะต้องกักตัวใช่ไหมคะ
ถึงประโคนชัยบุรีรำ นักเรียนบางส่วน ใช่
ก็ต้องกักตัวด้วยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นครูอยู่ที่จังหวัดระยอง
นี่ไง คือมันไปทั่วแล้ว ใช่ครับ ใช่ค่ะ
กระทบกันไปหมดโดยเฉพาะเจ้าของกิจการในจังหวัดระยอง
คุณได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างเพราะเขาบอกว่าถูกแคนเซิลไปแล้ว

ตอนนี้ผมว่าคนทั้งประเทศเริ่มกังวลไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ มันกำลังจะกระจายหรือเปล่า นะฮะเอาส่งมาครับทางที่ไลน์หน้าจอ
อีกหนึ่งคำถามได้ไหม อยากให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบยังไงกับเรื่องที่เกิด อะ
ถูกต้องเพราะว่าชาวเน็ตบอกว่าคำขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอ ไม่พอ
คุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่ตามกันต่อแน่นอนนะคะ
ว่าเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคออกมาแถลงคำแรกเลยคือขอโทษก่อน
หลังจากนั้นก็ไล่ไทม์ไลน์อย่างละเอียดเลยนะคะ
โดยเฉพาะกรณีของทหารอียิปต์แล้วก็น้องผู้หญิงอายุเก้าขวบ
ซึ่งมาจาก กับคณะทูตซูดานนะคะทีนี้มาเอากรณีของทหารอียิปต์ก่อน
ทหารอียิปต์เนี่ยมีคนที่ ไปสัมผัสแบบใกล้ชิดหรือเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
มีทั้งหมด เก้า คน หนึ่งใน เก้า คนก็คือคนที่ขับรถตู้ไปรับทหารอียิปต์กลุ่มนี้ที่สนามบินค่ะคุณผู้ชม
ไปรับมานะคะปรากฏว่าพบว่าคนขับรถตู้โดยสารที่ไปรับส่งคณะนายทหารดังกล่าวเนี่ย
จังหวัดชนบุรี ใกล้บ้านดิฉันเลย พลูตาหลวง อ่านี่ไง ครับ อ่า นี่ไง
นี่ไงคือ คำถาม คือโรคโควิดเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ไหนยังไงถูกไหม ไปอีก แล้ว
ว่านอนที่โรงแรมแล้วแค่นั้นไง

ใช่ไงเนี่ยล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
พันจ่าเอกวิศนุโตสมบัตินายกอบตพลูตาหลวงนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการประสานเรื่องนี้
ไปยังในอำเภอสัตหีบแล้ว
ก็คือคุณอนุชาอินทศร
โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยได้
ได้มารับตัวคนขับรถตู้นะคะ
ไปส่งที่สถานที่รัฐให้กักตัว

ส่วนที่บ้านของคนขับรถตู้มีใครบ้างล่ะ
ก็มีภรรยามีลูกสาวอาศัยอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่จากอบตพลูตาหลวง
ก็มีการนำน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็แอลกอฮอลเจลล้างมือไปมอบให้
เพื่อทำความสะอาดภายในบ้านเป็นการเบื้องต้นไปก่อน
แล้วก็สั่งให้ภรรยาและลูกสาวของคนขับรถตู้
ที่ไปรับส่งคณะทหารอียิปต์
กักตัวอยู่ภายในบ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ก็คือดูอาการนั่นแหละ
ทีนี้คุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะว่า
คนในพื้นที่เขาวิตกกังวล
ขอพี่น้องอย่าได้วิตกกังวล
เพราะในส่วนของคนขับรถตู้จากการตรวจสอบเบื้องต้น
ตอนนี้ยังไม่พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด
เพราะเจ้าตัวมีการป้องกัน
ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลา
ที่ไปรับคณะทหารชุดนี้
แต่เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการประมาท
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องทำตามกระบวนการนะคะ
ก็คือถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ
ทีนี้ จากกรณีที่มันเกิดขึ้น

เขาก็อยู่ต่างจังหวัดเขาก็ไปเที่ยวนึกออกไหมฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือน้องนักเรียนที่อยู่ที่จังหวัดตราด
เมื่อวานนี้โรงเรียนที่น้องเรียนเนี่ยนะคะโอ้โหก็แตกตื่นเหมือนกันนะคะ

เรื่องนี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการก็คือคุณสภาพรเอิบสภาพ
บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าว
จากผู้ปกครองว่านักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งนี้
เดินทางไปท่องเที่ยวพร้อมกับครอบครัวที่จังหวัดระยอง
เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วไปเข้าพักโรงแรมเดียวกับคณะทหารอียิปต์
ก็คือโรงแรมดีว่าดีวารีนะคะ
พร้อมไปเที่ยวห้างแหลมทอง
ซึ่งก็เป็นสถานที่เดียวกับที่ทหารอียิปต์เข้าไปอีกนะคะ
ไปเที่ยวที่เดียวกันพักก็พักที่เดียวกัน

ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะบอกว่าได้ให้ผู้ปกครองเนี่ย
มารับตัวนักเรียนคนดังกล่าวกลับบ้านทันที
หลังจากที่ทราบข่าวพร้อมกับขอความร่วมมือ
ให้กักตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้คณะผู้บริหารกำลังจะพิจารณากันว่า
จะให้นักเรียนทั้งห้องก็คือห้องเดียวกับน้องที่

ทั้งห้องหรือเปล่าหรือไม่ก็หยุดทั้งโรงเรียนเลย
หยุดเลยเป็นเวลาสิบสี่วันหยุดเถอะค่ะหยุดเถอะค่ะนะฮะ
งั้นเดี๋ยวมันจะเสี่ยงมากกว่านี้นะคะตามระยะเรื่องของการควบคุมโรคนั่นเองนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านที่ก็แสดงความเป็นห่วง
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดตราด
ว่าราชการจังหวัดตราดว่าที่ร้อยตรีพิเชียนลิมหวังอยู่
บอกว่าตอนนี้ได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงประเด็นดังกล่าว
โดยเฉพาะนายแพทย์พานุวัฒน์โสพลเลิศพงศ์เลขานุการของคณะกรรมการ
ได้มีการชี้แจงว่านักเรียนรายดังกล่าวเนี่ย
ได้มีการวัดไข้ครั้งแรก
วัดที่โรงเรียนอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
ซึ่งถามว่าเกินไหมเกินกว่าปกติ
แต่น้องไม่ได้มีไข้ตัวไม่ได้ร้อนนะคะ
ก็เลยให้น้องกลับบ้านไปพักผ่อน
แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดได้มีการบอกว่า
เดี๋ยวจะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
เอาล่ะใครที่รู้ตัวนะคะว่าไปอยู่ไปใกล้ชิด
กับทหารอียิปต์กลุ่มนี้ที่จังหวัดระยอง

เห็นบอกว่าคนที่มีความเสี่ยงเกือบ สองพัน ชีวิต
ถูกต้อง ทั้งที่แหลมทองระยองทั้งที่เซ็นทรัลใช่ไหม ครับ
คือเมื่อวานเขาก็มีการตั้งจุดให้ตรวจคัดกรองฟรี

แต่ว่าคือนอกเหนือจากที่ระยองแล้ว
แน่นอนคนที่ไประยองช่วงสุดสัปดาห์นั้น

แล้วเขาก็กลับไปตามบ้านตามจังหวัดของเขา

ถึงบอก ไง ลักษณะเหมือนดาวกระจายอะ ใช่ ค่ะ

แล้วก็ส่งผลกระทบนักเรียนทั้งโรงเรียน
ต่อกันเลยเป็นนักเรียนเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้นักเรียนคนนี้เขามีคุณแม่

สอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพแห่งหนึ่ง

มีนักศึกษาไปดูงาน
ฝึกงานที่โรงแรมที่ทหารอียิปต์อยู่

ไปประเมินนะคะลักษณะไปประเมิน
และเป็นวันเดียวกับที่ทหารอียิปต์เข้าพักพอดี

แล้วกลับไปเยี่ยมนู้นประโคนชัยบุรีรำค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์

ให้นักเรียนชั้นป สองทับ
หนึ่ง หยุดเรียนตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม เจ็ด วันก่อน
หลังจากมีผู้ปกครองปสองทับหนึ่ง
เขามาแจ้งทางโรงเรียนว่า

ศิษย์ไปฝึกงานที่โรงแรมที่ทหารอียิปต์เขาพักอยู่
หลังจากนั้นเดินทางกลับมาเยี่ยมลูกที่ประโคนชัย
หลังจากนั้นก็ไปดูข่าวค่ะไปพบไทม์ไลน์
ดังกล่าวว่าเอ้า ตัวเองไปอยู่โรงแรมนั้นเนี่ยดีวารี
มันใกล้แล้วก็มีความเสี่ยง
ถึงแม้ว่าจะป้องกันตัวเองก็ตาม
แต่ขอบคุณมากที่ไม่ปิดบังข้อมูล

จริงนะคะไม่ปิดบังข้อมูลขอบคุณมากค่ะ
เรื่องนี้นะคะในวัญชัยทิพยจิตติกุล
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลประโคนชัยค่ะ
ประสานกับทางโรงเรียนขอข้อมูลจนกระทั่ง
ได้สั่งให้มีการปิดโรงเรียนไปเลย
หลังจากก่อนหน้านี้ปิดเฉพาะชั้นที่น้องเขาเรียนอยู่
ห้องที่น้องเรียนอยู่แต่ตอนนี้ ปิดทั้งโรงเรียนไปเลย
โอ้โห ปิดไปเลย
นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลกาลยาประสิทธิ์ออกหนังสือแจ้งผู้ปกครอง
เน้นย้ำพิเศษปสองทับหนึ่ง
รวมถึงกลุ่มนักเรียนที่ขึ้นรถรับส่งกับน้องคนนี้

ตำรวจสพประโคนชัยเองก็ร่วมลงพื้นที่หาข้อมูลเชิงลึก
คือต้องเอาตำรวจมาช่วยจะได้รู้ว่าน้องเขาไปที่ไหน
อย่างไรอาจจะแวะซื้อลูกชิ้นวันไหน
คือมันจะต้องลึกขนาดนี้เลยจะต้องหาให้เจอนะคะพบความเชื่อมโยง
เจ้าหน้าที่ก็จะได้ประสานเข้าไปควบคุมสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะ
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับน้องป สองทับหนึ่ง
เป็นกลุ่มความเสี่ยงต่ำแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องปิดโรงเรียนเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่าคณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้มีมติเคร่งครัด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในบุรีรำ
บุรีรำเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ของความเข้มงวด ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแม้ว่าจะเป็นคนคนเดียวก็ตามเขาก็ป้องกันไว้ก่อน
แต่ว่าคนคนเดียวผลกระทบมันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน มหาศาลเนาะ
โรงเรียนหลายร้อยแห่งต้องปิดทั้งในมรยองต่างจังหวัดรวมทั้งในกรุงเทพ
โรงแรมก็ต้องปิดนะฮะแน่นอนธุรกิจต่างมันผลพวงมันดาวกระจายไปหมด
คุณผู้ชมแล้วมันเริ่มขึ้นแล้วทันทีหลังจากที่พบว่าทหารคนนั้นติดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ชาวบ้านบอกว่าแล้วใครจะรับผิดชอบการท่องเที่ยวมันเพิ่งเริ่มกลับมา
ก่อนโควิดที่จะเป็นข่าวเนี่ยนะขายดีมากมันเพิ่งเริ่มกลับมา
พอเจอปุ๊บโอ้โหไม่มีคนไปซื้อของเลย ขายของไม่ได้เลย อันนี้คือ
ไม่มีลูกค้า ไม่มีคนไป
คำถามคือแล้วใครจะรับผิดชอบชีวิตเหล่านี้

จะต้องเอา มาทำอะไรทำอะไรต่อได้ใช่ไหม เออ

และผู้ประกอบธุรกิจหลายร้อยลาย
เริ่มเคลื่อนไหวและไม่พอใจไม่ไหวแล้ว
หนังสือถึงท่านนายกแล้วนะฮะ
ก็มีรายละเอียดคือการตำหนิมาตรการที่หละหลวม

ทำให้ชาวระยองต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงนะฮะ
ที่เห็นเนี่ยคือแม่ค้าตลาดบ้านเพนั่งคุยกันแล้ว
เห็นคนเดินไหมล่ะไม่มีสักคน

อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยขายดิบขายดีเพิ่งเริ่มกลับมา

ขายไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
เพราะข่าวที่ออกมามันเหมารวมทั้งระยองไง
ถึงแม้ว่าชาวอียิปต์คนนั้นไปอยู่ที่ดีวารี
ห้างก็ตามแต่ว่ามันคือระยองไง

ขายไม่ได้สักบาทเดียวเนี่ยแปลว่าชีวิตติดลบเลยนะ

เช่นเดียวกันกับที่ปรึกษาด้านทรัพยากรมนุษย์ของโรงแรมในเครือระยองชาเล่
ยอมรับเลยว่าถ้าล็อกดาวน์ระยองเนี่ยแย่แน่
มันต้องปิดกิจการคนตกงานต้องอีกเพียบแน่เลย
มันมีคนนะคะมันเพิ่งเนี่ยพอพอมีข่าวเมื่อวานปุ๊บไม่เงียบเลย
เมื่อช่วงเช้านี้เองนะฮะจริงตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้ว
ได้รับข่าวมาจากกรุ๊ปหนึ่งนะครับก็แคนเซิลงานไป
นะฮะแล้วของเราเองจริงมันไม่ใช่เพียงแค่ที่ตัวตัว
ระยองชาเล่อย่างเดียวเรามีที่เกาะเสม็ดด้วย

อันนี้ก็ต้องถามหาคนรับผิดชอบเช่นเดียวกันว่าเขาผิดอย่างไร
หรือทำไมถึงเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วแล้วทำยังไงดีอะ
พูดถึงเรื่องของการยกเลิกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอย่างที่ผู้ประกอบการพูดเมื่อสักครู่นี้
ไม่ใช่เฉพาะที่ฝั่งจังหวัดระยองเท่านั้นเกาะเสม็ด
คนก็ไม่ไป คนก็ไม่ไป นะฮะ ใช่ ยกเลิกเหมือน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวกลับไปเที่ยว

รวมทั้งสถานศึกษากว่าร้อยแห่งทั้งระยองเองก็ปิดชั่วคราว

ลามมาถึงกรุงเทพตราดศรีราชาแล้วก็ที่รายงานไปคือบุรีรำก็ต้องปิดนะฮะ
ต้องครอบครัวก็ต้องแบบมีผลกระทบเพราะเขาไปเที่ยวมา
แล้วกลับไปเรียนมันก็ต้องปิดโรงเรียนอีกป้องกันการระบาด

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคือชาวโคราชเขาได้ยินมาว่าเดี๋ยวจะมีทหาร
นะกลับมามาจากฮาวายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายเพราะไปร่วมฝึกซ้อมรบกันมา
แล้วทหารไปฮาวายมาแล้วที่อเมริกานี่คนติดโควิดก็หนักหนาเหลือเกิน

ไปร่วมฝึกมาคือเป็นทหารไทยจากกองทัพภาคที่สอง
ฝึกมาจากรัฐฮาวายที่สหรัฐจะเดินทางกลับมาไทย ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้
แล้วเดิมทีกำหนดจะไปกักตัวที่โรงแรมศรีพัฒนาจังหวัดนครราชศรีมา

จะดีเหรอ จะดีเหรอจะเอากลับมาจะเป็นโควิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
แต่ว่าล่าสุดนะฮะพลโทธัญญาเกียรติสารเป็นแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่า
ทหารไทยทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายเนี่ยนะพอเดินทางกลับมาไทยแล้วเนี่ย
จะไปเข้ามาตรการการกักโรคที่กรุงเทพ
ยืนยันว่าทุกคนที่กลับมาเนี่ยทหารเองเนี่ย
ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด

ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงเนี่ยคนที่ประชาชนอยากได้ยิน
ก็คือผู้นำประเทศก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานท่านก็ออกมาเนี่ยฮะหน้าตาท่านก็ก็ทราบแหละว่า
ประชาชนกังวลอย่างไรก็ขอโทษคนไทย
แสดงความเสียใจเพราะผมถือว่าเป็นผอสบค.
ก็ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ที่ทำให้คนไทยเดือดร้อนไปฟังเสียงท่านนายกนะครับ ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนนี่ผมให้กระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับสถานทูตเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยไปแล้วนะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกตอนนี้ก็ต้องระงับเที่ยวบินทุกเที่ยวบินที่เข้ามาลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับแต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่ผมเสียใจนะครับ
ก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วกัน อืม อืมนี่ฮะก็ขอโทษไปแล้ว

แล้วการแสดงความรับผิดชอบคืออะไร
บางทีก็ตั้งคำถามกลับไปที่รัฐบาลว่า
ความผิดของประชาชนเท่าภูเขา
ความผิดของรัฐบาลเข้าเส้นผม

แต่สิ่งที่ออกมาจากสบคเมื่อวานเนี่ย

ไม่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
นักธุรกิจที่มาติดต่อในประเทศไทยระยะสั้น

ต่อไปนี้นะคะชัดเจนเลยว่า

จะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน

เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
และมีการยกเลิกเที่ยวบินของทหารอียิปต์
เที่ยวบิน หลัง จากเนี้ย ยกเลิก ไปแล้วนะ คะ นี่นะคะอะ ถูกต้อง ยกเลิกไปแล้วยกเลิกไปแล้ว อืม อ่า หลังจากเนี้ย อ่า ค่ะ
แต่ว่านอกเหนือจากเคสนี้มันก็มีเคสของ

ที่เป็นลูกของคณะทูตซูดานที่เข้ามา
เพราะว่ามีข้อมูลจากทางด้านของกรมควบคุมโรค

เป็นบวกคือเป็นโควิดตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แต่เขาใช้สิทธิ์ของการเป็นทูต
ไม่ขอไปกักตัวขอกลับไปยังที่พัก
ก็เลยให้กลับไปยังที่พักในคอนโดแถวสุขุมวิท

มันก็เลยกลายเป็นผลพวงทำให้ชาวกรุงเทพเองก็ต้องหวั่นวิตกว่า

เพราะฉะนั้นใช้มาตรฐานเดียวกันทำแบบเดียวกัน

ทำแบบเดียวกันกับที่พวกเราคนไทยโดนกระทำ
คือต้องกักตัวต้องมีมาตรการต่างจะได้ปลอดภัยกันทุกอย่าง
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะให้เหตุผลว่าน้องคนนี้พอมีอาการไข้
พอเด็กมีอาการไข้แล้วต้องตื่นเช้านั่งไฟล์ทนานๆเนี่ยนะคะ
เขามีอาการงอแงอย่างไรก็ตาม
ก็ยังจะต้องควบคุมเขาให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่ดีไม่ปล่อยให้กลับบ้านเนาะ